ราวของหมัดมวยกันบ้างศึกยอดมวยไทยรัฐ
ในวันเสาร์นี้ไปดูคู่รองกันบ้างครับ
เขาบอกว่ามวยหมัดเจอมวยเตะนะครับ
ถึงก่อนติดตามข้อมูลจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
แล้วก็เรื่องราวของทัศนะนะครับจากพี่ชัยเสียจันบี้ครับ
เอาละครับมาดูรูปร่างแล้วก็เทียบสัดส่วนกันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นจากข้อมูลที่ขึ้นตรงนี้นะครับ
ก็ชัดเจนครับเพชรเมืองชนนี่เล็กกว่านะครับ
ดูจากช่วงชกรอบอกรวมไปถึงส่วนสูงเนี่ย
จะเห็นเลยนะครับว่าเตี้ยกว่าถึงสี่เซนติเมตร
แต่เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเพชรเมืองชนเองชกกับใครก็ไม่เคยได้เปรียบอยู่แล้ว
แม้ว่าจะเสียเปรียบเรื่องของรูปร่างแต่เรื่องของชื่อมวยนี่ไม่ธรรมดานะครับ
เพราะว่าเขาเองเป็นถึงอดีตแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของราชดำเนินครับ
ไปว่ากันที่ขวามือนะครับมุมแดงเพชรเมืองชนพอสวนทอง
รายนี้อยู่ในสีเสื้อของพันธุ์ตำรวจเอกพิลมสวนทองนะครับ
ในทีมงานของประธานเอกบางไซแล้วก็มีพี่เหลืองคอยดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ
นักชกพ่อลูกอ่อนครับ ก็มีลูกแล้วนะครับ เกิดที่บุรีรัมย์อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวซ้อมอยู่ที่ชนบุรีก็แหมจะว่ากันว่ากลายเป็นคนชนบุรีไปแล้วก็ได้นะครับ
รายนี้นี่เตะขาต่อยหมัดรุนแรงมากๆนะครับวงในมีรัดเอวแล้วก็เสียบเข่าครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมนะครับปืนกลตอสุรัตน์ครับก็เจ้าตัวนี่เกิดที่บ้านฉางนะครับ
แต่ว่าซ้อมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับก็อยู่ในค่ายของ คุณสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์นะครับ
ค่ายต่อสุรัตน์มีพี่ตุ๊กนะครับดูแลการฟิตซ้อมอยู่ครับอายุก็สิบแปดปีแล้วนะครับ
หายไปนานครับรายนี้หายไปปีนึงได้นะครับแล้วก็กลับมายืดเส้นยืดสาย
เอาชนะน็อกยอดปาดังไว้ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับมุมน้ำเงินเนี่ยเป็นมวยประเภทแข้งซ้ายจัดจ้านมากนะครับ
ชื่อนี้มีที่มานะครับชื่อปืนกลเพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยแหมออกแข้งซ้ายรัว
ที่ว่าเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนปืนกลนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่ามวยคู่นี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้
นักวิจารณ์มวยรุ่นเก่าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะให้ทัศนะไว้ที่ใครครับ
เพชรเมืองชนเป็นมวยจังหวะเตะเข่าปั้มตีรุนแรงฉลาด
เป็นอดีตแชมป์รุ่นร้อยแปดของเวที มวย วราบเนิน Special T
แล้วก็รุ่น ร้อยสิบสอง ปอนด์ฟลายเวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย

ช่วงหลังนี่เขาแพ้มาแพ้แพ้แต่ว่าแพ้หลุดเลย
แพ้สุริยันเล็กแพ้อะไรตลอดเลยฮะ

ผมว่าเป็นเวทตัวเขาที่เขาที่เขาต่อยประมาณนี้ครับ

ปืนกลวันนั้นมาต่อยที่ไทยรัฐทีวีอยู่แล้ว
เป็นมาเตะขาเจาะยางชนะน็อกไว้ยกที่สาม
ก็ปืนกลเขาหยุดหายไปพักใหญ่เลยปืน
สมัยก่อนก็ต่อยกับพวกกับดวนดังอะไรพวกนี้ครับ
แล้วก็หยุดหายไปแล้วก็กลับมา
กลับมาก็โชว์ฟอร์มน็อกไว้ที่ไทยรัฐ
แต่ผมว่าจังหวะหลักเหลี่ยมเข่าใน
ผมว่าจะไปปลายจะเพชรเมืองชนครับพอสวนทองครับ อ้าว
โอ้โหไฟล์นี้ชัยชนะสำคัญกับเขาทั้งคู่นะครับ

สองไฟล์ติดแล้วครั้งนี้ขอแจ้งเกิด
ขณะที่ปืนกลเองก็หายไปปีกว่า
กลับมาภาคนี้แหมอยากจะทำฟอร์มให้ไฉไลนะครับ
เดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับผมเองจะโทรตามในทะเบียนลาดพร้าวให้นะครับ
เดี๋ยวดูครับว่าในทะเบียนจะขึ้นทะเบียนแจ้งเกิดให้ใครนะครับ
สองคนนี้ระหว่างเพชรเมืองชนกับปืนกล
หาคำตอบพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ